แล้วมีฮีโร่ฮีโร่คอยปกปักรักษาคอยดูแลอยู่แล้วก็ดีเหมือนกันนะ
ฮีโร่ที่พูดถึงที่ว่าเนี่ยมันคือแมวนะคุณผู้ชม
เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หมู่เจ็ดตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี
ในช่วงนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาเดินทางมาถึงแล้วมาเตรียมจับงูเห่า
มันไปอยู่ในถังปั่นไม้ถูพื้นไอ้ถังปั่นคุณผู้ชมนึกออกไหม นึกออกค่ะ
เหยียบแล้วจะหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วติ้ว
และนี่คือฮีโร่ เจ้าแมวตัวนี้แหละครับ เฮ้ย ชื่อว่า
สีน้ำตาลแบบนี้เป็นเพศเมียซะด้วย

ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเปอร์เซียยังไง
มันมันเป็น ลูกครึ่งแหละมัน ถูกตัดขนด้วยเปล่าคะ

แต่มันเหมือนสีมันเหมือนวิเชียนมาก
เหมือนวิเชียนมาสเหมือนศรีสวาสตร์

คนรักแมวก็อารมณ์ส่งไลน์มาคุยกันหน่อยว่าตกลงมันน่าจะเป็นพันธุ์อะไร

เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองนายนะฮะ
เล่าให้เราฟังว่านี่เขาเตรียมนำอุปกรณ์มาจับงูมาที่บ้านหลังนี้

งูมันอยู่ในนี้เพราะว่าเจ้าสลึงนั่นแหละที่นั่งเฝ้าไว้ให้
ถึงแม้ว่างูมันจะขู่ฟ่อฟ่อฟ่อแต่เจ้าสลึงก็ขู่กลับฟอฟี่

ฟ่อฟี่ฟี่งูอยู่ตรงนี้แหละ งูขู่ฟ่อ

กลายเป็นว่างูกับสลึง

แล้วสุดท้ายครับเจ้าหน้าที่เขาก็ทำการเหยียบ

สุดท้ายเอาออกมาจะได้นี่ต้องเคลียร์ดึงมันออกมานะ
ถ้ามันอยู่ในนั้นก็บอกมันไปเลย ว่า

แต่มันไปหลบในที่ปั่นไม่ถูกพื้น

เขาร้องอย่างนี้จริงเจ้าของบ้านเขาร้องไว้อย่างนี้

มีวิธีในการจัดการกับงูในลักษณะแบบนี้

งูเนี่ยมันยาวประมาณสักเมตรสามสิบได้ เมตร
เจ้าหน้าที่ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะเนาะ
ไปถามเจ้าของบ้านบอกว่าอุ้ยบอกตรงเลยนะ
คุณนักข่าวถ้าเกิดว่าเจ้าแมวของเขาเนี่ย
ไม่มาเฝ้างูเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ
เลื้อยหนีไปไหนขอบคุณเจ้าสลึงแมวตัวนี้ด้วย

แล้วช่วยบอกเราทีครับว่ามันเป็นลูกครึ่งเปอร์เซียจริงหรือไม่